คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องอาหารการกิน
ก็ยังจะอยู่ที่เรื่องนี้แต่เดี๋ยวจากส้มตำหนูหันอะไร
เราเปลี่ยนไปดูเรื่องของกะเพรากันบ้าง

เป็นอาหารหลักที่ทุกคนเวลาไปร้านอาหารตามสั่งไม่รู้จะสั่งอะไรก็สั่งกระเพรา
แต่ว่ากระเพราเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสีของมันสิคะ
อันนี้คือไม่รู้ว่าเป็นกะเพราอะไรด้วยนะ
เพราะ ว่าหา เนื้อสัตว์ไม่ เจอเลย เออคือเจอแต่พริกเต็มไป หมดค่ะคืออันเนี้ยคือต้องใช้คำว่าอร่อยปากลำบากถ่ายละจ้ะ นะคะ กะเพรากะเพรา พริกเหรอเออ ค่ะ
คุณผู้ชมดูหน่อยสิกะเพราวันนี้เขาใส่เนื้อสัตว์อะไร
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่าเจ๊บอยกระเพราปากแตก
เป็นเจ้าของร้านกระเพราชื่อดังค่ะย่านมหาวิทยาลัยศิลปากรที่นครปฐม
บอกแบบนี้ว่าพี่รายเดอร์คนนี้เนี่ยในรูปนะคะพี่รายเดอร์เสื้อเขียวคนนี้มาทานประจำเป็นลูกค้าประจำ
เวลามาจะกินเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านคือกระเพราเผ็ดปากแตก
ใส่พริกเนี่ยถ้าเป็นซิกเนเจอร์นะปกติใส่พริกทัพพีครึ่งทัพพีครึ่งนะคะ
แต่วันนั้นพี่รายเดอร์ค่ะเขามาบอกว่า
โอ๊ยพริกเนี่ยแค่ประมาณเนี่ยทัพพีครึ่งธรรมดาแล้วกินแล้วเฉย
เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นสามทัพพีเลย
โอ้พี่เขาบอกพี่เจ้าของร้านบอกอะในเมื่อลูกค้าขอเจ๊บอยจัดให้
ก็ได้ตามคำขอค่ะเอากระเพราแหมเรียกว่าเป็นกระเพราพริกดีกว่านะ
เสิร์ฟให้ถึงโต๊ะพี่รายเดอร์คนนี้กินอย่างอร่อย
กินจนหมดจานอย่างที่เห็นทำเอาเจ้าของร้านถึงกับอึ้ง
แล้วบอกว่าพี่ขอถ่ายรูปพี่มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กหน่อยได้ไหม
เพราะพี่เนี่ยทำลายสถิติมากเลยสั่งกระเพราใส่พริกสามทัพพีกินไปได้ยังไง
เรื่องราวนี้พอถูกเผยแพร่ออกไปคนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะให้พี่รายเดอร์เนี่ยรีวิวตอนเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ
นะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงโอ้โห เราเห็นจุดเริ่มต้นแล้วเราอยากรู้จุดสิ้นสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อโอ้จากพริกพริกแบบเผ็ดระเบิดปากใช่ไหมคะอันนี้